คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวดีกันบ้างดีกว่านะฮะ
เขาก็กำลังชื่นชมกันอยู่วันนี้เราตามจนเจอแล้วนะครับ
จากคลิปคลิปนี้ครับมีน้องคนหนึ่งเป็นเด็กสาววัยรุ่นวัยสิบแปดปีนะฮะ
ขึ้นรถเมย์ไปนะครับแล้วก็เกิดอาการภูมิแพ้กำเริบ
รถเมษายนี้ไม่ใช่เส้นทางที่ต้องไปโรงพยาบาล
คนขับกับกระเป๋ารถเมย์บอกผู้โดยสารบอกขอออกนอกเส้นทางหน่อยเถอะ
พาน้องไปส่งโรงพยาบาลหน่อย แล้วก็ช่วยได้สำเร็จนะครับ

อันนี้คือตอนมาถึงโรงพยาบาลแล้ว แต่จะเห็นภาพตั้งแต่ตอนวิ่งมาเลยนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมดูตอนแรกนะฮะเขาก็มีการแชร์กันไว้ในโลกออนไลน์นะครับ
อาสากู้ภัยเนี่ยบอกว่าพี่คนขับรถประจำทาง
บอกว่าเกือบเที่ยงรับแจ้งจากศูนย์วิทยุโรงพยาบาลตากศิลป์
มีคนขอความช่วยเหลือเป็นหญิงป่วยหนึ่งรายอยู่บนรถประจำทางปรับอากาศสีส้มสายยี่สิบเอ็ด
สายยี่สิบเอ็ดนี้วิ่งวัดคู่สร้างกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ
จอดที่ปากซอยตากศิลป์ยี่สิบเอ็ดทับถึงยี่สิบสามนะฮะ ถึงที่เกิดเหตุ
คุณพี่คนขับรถโดยสารได้ตะโกนขออนุญาตบอกกับผู้โดยสารเต็มคันรถ
ที่อำนวยความสะดวกและพาผู้ป่วยจนถึงมือหมอเรื่องดีต้องชื่นชมแล้วก็ยกย่อง
นี่ฮะ คนที่ขับรถเมย์แล้วก็เป็นกระเป๋ารถนะครับ
นายนาราธิป มหมานพนักงานขับรถโดยสารคันนี้และนายสิทธิโชคแสงสว่าง
พนักงานเก็บค่าโดยสารรถเมษายยี่สิบเอ็ดวัดคู่สร้างจุฬานะครับ
ก็เป็นสองพนักงานขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพนะครับ เด็กสาววัยสิบแปดปีเนี่ย
นั่งรถเมคันนี้มาจะไปทำธุระกับพี่ชายตอนนั้นผู้โดยสารก็เต็มคันรถเลยนะครับ
อยู่น้องก็เกิดอาการภูมิแพ้กำเริบมีอาการคล้ายจะเป็นลม
กระเป๋ารถเมย์กับคนขับเห็นท่าไม่ดีก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
ผู้โดยสารคนอื่นอื่นก็ช่วยกันเต็มที่ ก่อนที่คนขับรถเมย์จะโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้า
เพื่อขอความช่วยเหลือแล้วก็ขับรถเมย์นี่แหละ
นำมาส่งโรงพยาบาลเลยค่ะวันนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปเจอทั้งสองคนมานะครับ
นายนาราธิปคนขับบอกว่าวินาทีนั้นกำลังนำผู้โดยสารเดินทางมุ่งหน้าไปวงเวียนใหญ่
อยู่อยู่เด็กสาวคนหนึ่งก็เกิดอาการคล้ายจะเป็นลมเห็นท่าไม่ดีโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้า
ทำตามขั้นตอนที่ทางเจ้าหน้าที่เคยแนะนำเอาไว้
จังหวะนั้นรถก็เพิ่งเลยโรงพยาบาลมาได้ไม่ไกลจึงหันไปถามกระเป๋ารถเมย์กับผู้โดยสารคนอื่นๆว่า
เขาขอที่จะออกนอกเส้นทางได้ไหมขอกลับรถ
นำเด็กไปส่งโรงพยาบาลเสียเวลานิดหน่อยได้ไหม ค่ะ
ทุกคนบนรถตกลงยินดีหมดเลยฮะ นาทีนั้นเขาก็เลย
วกรถกลับเพื่อไปส่งเด็กทันทีเพราะกลัวว่าอาการจะรุนแรงและเป็นอันตราย
ขับวนไปส่งถึงมือแพทย์อย่างปลอดภัยซึ่งเขารู้สึกดีใจมาก
ที่สามารถช่วยเหลือผู้โดยสารเอาไว้ได้เพราะตัวเองเป็นคนขับรถ
ทุกชีวิตที่อยู่ในความดูแลที่อยู่บนรถจะต้องปลอดภัย
ผมก็เลยจอดรถนะครับจอดรถแล้วทีนี้ก็ดูอาการเบื้องต้นของผู้โดยสารก่อนนะครับ
ว่าอาการเขาเป็นยังไงนะครับ คือเบื้องต้นเนี่ย
เราสามารถประถมพยาบาลได้หรือเปล่านะครับ พออ่าสักพักหนึ่งนะครับ
เขาก็อาการดีขึ้นรู้สึกตัวเราก็ขยับรถต่อไปสักพักหนึ่ง
น้องเขาก็บอกว่าเริ่มไม่ไหวกันแล้วครับอาการเริ่มกำเริบ
ส่วนคุณพี่กระเป๋ารถเมย์นะคะนายสิทธิโชคแสงสว่าง
บอกว่ารู้สึกดีใจที่ได้ช่วยชีวิตผู้โดยสารเพราะทุกชีวิตที่อยู่บนรถสำคัญหมดค่ะ
และที่ต้องชื่นชมด้วยก็คือผู้โดยสารคนอื่นนะคะ ครับ
ที่อยู่บนรถเมคันนี้ทุกคนจิตใจดีมากยินดีพร้อมเสียสละเวลาเพื่อช่วยน้องเขา
พอนำตัวน้องส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วก็รู้ว่าตอนนี้น้องอาการปลอดภัย
ก็รู้สึกดีใจนะคะ ตอนแรกผมเดินเก็บตังค์ผู้โดยสารอยู่ปกติ
แล้วพอดีคนที่มากับเขาเขาเรียกเขาขอความช่วยเหลือ ผมก็เลยเรียกลูกพี่บอกให้ชิดซ้ายจอดรถ
ก็คือเฝ้าดูอาการสุดท้ายเขาไม่ไหวแล้วก็ต้องพาเข้าส่งโรงพยาบาล
เหมือนเราได้ทำบุญเราช่วยเหลือคนก็รู้สึกดีดีมากครับ
เนี่ยค่ะทั้งนายนราธิปคนขับและนายสิทธิโชคกระเป๋ารถเมย์ก็บอกว่าอยากจะขอบคุณทุกคำชื่นชม
ที่ส่งไปที่ให้กำลังใจนะคะก็จะนำทุกคำชมเหล่านี้
นำมาเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไป ก็ต้องขอบคุณทั้งสองคนด้วย
ที่ทำให้สังคมได้เจอเรื่องราวดีบ้างบนท้องถนน นะคะ
ซึ่งผมว่ามีอยู่เยอะนั่นแหละนะครับ